พร้อมยืนยันบริสุทธิ์นะคะว่าเราไม่ได้บุกรุกอะค่ะ แล้ว
เดี๋ยวก็จะลงมาแถลงข่าวกับทนายความ
จริงอยากจะตอบทุกคำถามนะคะแต่ว่าตรงนี้มันเป็น
ข้อกฎหมายเยอะนะคะเพราะฉะนั้นใครที่พูดอะไรก็ต้องรับผิดชอบ
แต่ว่าในการตอบคำถามต่างมันมีข้อกฎหมายเยอะ
ใครพูดอะไรต่อไปนี้คือดำเนินคดีกันกันแล้วนะ
เพราะว่าเอ๋ก็ต้องปกป้องตัวเองบ้าง

คุณปารีนาไกรคุบไม่ได้มาร่วมรายการ
แล้วก็คุณทวีไกรคุบไม่ได้มาร่วมรายการ
และทนายความของคุณปารีนา
ตามข่าวก็คือทนายที่ทางพักพลังประชารัฐจัดให้

แล้วก็ยังณตอนนี้เราก็พยายามค่อยโทรเป็นระยะ
ยังปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์อยู่นะคะ
ก่อนหน้านี้เราได้มีความพยายามในการติดต่อ
ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ
หลังจากที่เริ่มมีความชัดเจน
เรื่องของคดีว่าตกลงหน่วยงานเอายังไง

แต่ก็มีข่าวของคุณพ่อออกมาด้วยเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่พร้อมมาร่วมรายการ

จริงเชื่อว่าทุกสำนักข่าวรอคุณปารีนาอยู่

แต่ว่าอย่างที่คุณปรินาบอกไปนะคะก็

เพราะฉะนั้นเราก็เลยติดต่อไปที่ทนายความ
ก็ยังไม่ให้สัมภาษณ์นะคะ
เดี๋ยวระหว่างรายการเรียนพยายามมองนาฬิกา
ว่ายังมีเวลาอยู่อีกราวสักเกือบชั่วโมงนะคะ

ก็จะพยายามติดต่อทนายความนะคะ
เพื่อให้ได้ชี้แจงนะคะว่าเป็นยังไง

ทำไมคุณปรินายังมั่นใจนะคะ

เหนือจากที่หน่วยงานราชการลงไปรังวัดนะคะ
ลงไปเดินชี้แนวที่ทำให้มั่นใจว่าตัวเองไม่ได้บุกลุกหรือไม่นะคะ
แต่ว่าวันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับเราในรายการนะคะ
ท่านแรกก็ตามทั้งเรื่องพ่อแล้วก็เรื่องลูกนะคะ

คนที่เคยจับเขาอยู่บ่อยเวลาใครบุกลุกนะคะ
ณวันนี้ในฐานะหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทยนะคะ

ตัวเลขออกมาก็จบแล้วก็คือหกร้อยกว่าไร่
แล้วก็ว่ากันไปตามที่ไปแจ้งความไว้จบยังคะคุณวีระ
ที่จริงเนี่ยนะ ตั้งแต่วันแรกที่พี่มาออกรายการเนี่ย
จำไม่ได้เลยจอมขวัญ พี่ก็ยืนยันโดยตลอดนะ ค่ะ
ว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ย มันเป็น หน้าที่ของกรมป่าไม้
ที่เขาควรจะใช้สิทธิ์ในการดำเนินคดีนะครับ
เขายังไม่ได้เข้าไปรังวัดเข้าระบบยังไม่ดำเนินตามขั้นตอน
ยังไม่มีการ ตรวจสอบสิทธิ์ของคนที่ยื่นขอ นะฮะรับ
เขาถือว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยยังอยู่ในอำนาจของป่าไม้นี่
พูดมาโดยตลอดเห็นไหม
แล้วในที่สุดแล้วเนี่ยกฤษฎีกานะครับคณะที่เจ็ดเนี่ยชุดที่เจ็ดเนี่ยเขาก็ยืนยัน
ตรงนี้มันก็สอดคล้องกับคำพิพากษาดีกา
ที่ก็เคยยืนยันมาโดยตลอดมันไม่พลิก
มันไม่พลิกหรอกมันก็ต้องเป็นแนวนี้แหละ
เพราะฉะนั้นคือสิ่งที่คุณวีระยืนยันมาตั้งแต่ต้น
คนที่ไปแจ้งตำรวจทรัพยากรธรรมชาติ

เหนือจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราค่อยกลับมาว่ากันในรายละเอียด
เพราะว่าทางกฤษฎีกาตามที่เป็นข่าวออกมานะคะก็ตอบมาทุกข้อกฎหมาย
เพราะว่าแต่ว่าเป็นลักษณะการตอบที่เคยถูกอธิบายอยู่แล้วในข่าวนะคะ
กระทั่งคุณวีระก็เคยพูดเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่า
ก็ถ้าต่อให้บอกว่าตรงนั้นเป็นพื้นที่ที่อะจากป่าเนี่ยนะป่าสงวนเนี่ยนะ
เอาไปทำเป็นพื้นที่จัดสรรให้เกษตรกรทำเกษตรกรรมก็ตาม
แต่ว่าตอนที่ยังไม่จัดก็ยังเป็นอำนาจป่าไม้อันนี้เคยอธิบายไว้
ทีนี้เรียนขอกลับมาถามเอาด้วยประเด็นเดียวกันค่ะ
เพราะว่าทางคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ได้ตอบประเด็นนี้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ

ตอนเอางี้ถ้าเป็นท่านตอนนั้นจะต้องทำหนังสือถึงกฤษฎีกาไหมคะ

คือผมเนี่ยผมจับเรื่องนี้มาก่อน ที่วังน้ำเขียวผมจับมาแล้ว
และสารดีกาก็ตัดสินเป็นบรรทัดฐานแล้วที่หนึ่ง
แปดเจ็ดทับสองห้าห้าแปด เพราะฉะนั้นผมเองผมไม่ต้องรออะไรแล้ว
ผมถือว่าสารดีกาใหญ่สุด
และผมอยู่ในกรรมนิการสิ่งแวดล้อมเนี่ย

เรียกตำรวจป่าไม้มาชี้แจงข้อที่จริง

โชคดีที่กิติกาเนี่ยผมก็ขอบคุณ

กิติกาเนี่ยห้าหกเดือนแหละคุณจอมขวัญช้าเข้าคณะนู่นคณะนี้
แต่ท่านก็เรื่องนี้เร็วมาก ก็ตีความตามที่ศาลฎีกา
อะไรก็แล้วแต่ไปฝืนสารดีกาไม่ได้
เพราะคำสั่งสารดีกาเป็นคำสั่งตัดสินที่ใหญ่ที่สุด
กิติกาเป็นแค่ปกที่ปรึกษากฎหมายรัฐบาลไม่ปกครอง
จะไปเห็นนอกเหนืออย่างคำสั่งสารดีกาไม่ได้
เพราะมันบรรทัศน์ทั่วประเทศที่ใช้กันมา
คือคือหนังสือตอบกลับของคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ย
คือหลังจากไปชี้แจงที่สภาหนึ่งวันเหรอคะก่อนหนึ่งวัน

ตอนที่คณะกรรมการกฤษฎีกามามา
มาปรึกษามาปรึกษาเนื้อหาอะไรเป็นหลักคะ
คือไม่ได้ปรึกษาในในนั้นผมในฐานะเป็นกรรมการ
ผมก็ถามในที่ประชุมว่ากิติกาจะออกยังไง
อ๋อคือเหมือนกับไปถึงไหนแล้วไม่ได้มาปรึกษาเรา
แล้วจะออกไงเขาก็พูดในแนวนี้
ก็ต้องยึดผมถามก็ทั้งว่าและผลสุดท้ายเนี่ย
ถ้าคำสั่งของกิติกาเนี่ยขัดแย้งกับสารดีกาจะทำไง

แต่ต้องยึดสารดีกาเป็นหลักบรรทัศน์
ซึ่งในคำอธิบายของคณะกรรมการกฤษฎีกาก็ไปแนวเดียวกัน

แล้วมันช้าเพราะอะไรคะ นะ

เป็นเรื่องที่นักการเมืองและเรื่องใหญ่ระดับประเทศ

วันนี้ขั้นตอนผมเข้าใจกรมป่าไม้จำหลัก

เพราะมีคำสั่งสารดีกาแต่เขาก็รอบครอบต้อง
ต้องให้โอกาสเขากลมป่าไม้ก็เพื่อความรอบครอบ
เขาจะตีความว่าเอ๊ะกรมป่าไม้มารับผิดชอบช่วงไหน

แต่วันนี้ถ้าทำตามที่กฤษฎีกาเนี่ย

แต่จังหวะที่คุณปรินาเนี่ยครอบครองสองช่วงอายุ
ระหว่างปีสี่ สี่เจ็ด ปีสี่เก้าถึงห้า ห้าสามและห้า ห้าสี่ถึงปัจจุบัน
คือผู้กระทำความผิดคนเดียวกันหมดมันก็เป็นกระทงเดียว
แต่ถ้าช่วงห้าสี่มาถึงหกสองวัน

ไอ้นี่ก็จะโดนอีกกระทงหนึ่ง เท่ากับคุณปรินาเหมือนกัน ค่ะ
คือณตอนนี้เนี่ยนะคะที่เราสรุปความได้นะคะ
ก็คือว่ามีการบุกรุกพื้นที่ป่าจริงนะคะ
แล้วก็จำนวนของพื้นที่ที่บุกลุกเอา

ในชื่อของคุณปารีนาเนี่ยที่ชัดเนี่ยสามร้อยแปดสิบเจ็ดไร่กว่านะคะ
แต่ว่าอีกสองอีกสองพื้นที่อีกสองแปลงเนี่ย
คือไม่ได้ระบุชื่อใครแต่ว่าในเนื้อข่าวเองก็บอกว่า

แล้วก็สาวถึงความเกี่ยวยงออกมาได้
เพราะฉะนั้นรอบล่าสุดที่มีการแจ้งความนะคะคุณผู้ชม
รวมทั้งสิ้นนะคะหกร้อยหกสิบห้าไร่หนึ่งงานห้าสิบสามตารางวานะคะ

แต่ว่าตอนนี้ยึดเป็นหกร้อยหกสิบห้าไร่เศษนะคะ
ซึ่งเป็นการบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนในเขตสอปกรอันนี้ที่ฉันอ่านตาม
อ่านตามนี้เลยนะไม่รู้ว่าภาษากฎหมายกลัวพูดผิดนะคะ
ทีนี้เรียนกลับมาที่คุณวีระค่ะ
คือก่อนที่จะมีข่าวของคุณปารีนาออกมา
มีข่าวของคุณพ่อคุณปรินากับคุณทวีออกมาก่อน
แล้วชื่อคุณวีระก็เข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ซึ่งพื้นที่ตอนนี้ที่เป็นข่าวของคุณทวีไกรคุบเนี่ย
เยอะกว่านะตอนนี้ที่ลูกสาวตัวเองถูกกล่าวหาอีก

คือของคุณทวีอะไรยังไงคะทำไม
ที่หมู่ที่เก้านะครับตำบลท่าเคยอำเภอสวนพึ่งนะครับ
ก็อยู่คนละฝั่งเขาอะนะ
มันก็เขาสนเนี่ยเขาลูกเดียวกันน่ะนะ
ฝั่ง จอมบึงเนี่ยมันก็คือพื้นที่หมู่หก
ตำบลลางบัวที่ปรินาทำฟาร์มไก่
แต่พออีกฝั่งเขาหนึ่งนะครับ
มันก็จะไปอยู่ในเขตของอำเภอสวนพึ่ง
มันจะไปอยู่ที่หมู่ที่เก้าตำบลท่าเคย นะครับ ค่ะ
ก็หมายถึงว่าเขาครอบครอง เขาทั้งลูกเลยอะ
เอามันทั้งสองด้านเลย ตระกูลเนี้ยเอาทั้งสองด้านเลยครับ
ของคุณทวีเนี่ยนะคะของคุณทวีเนี่ยรวมออกมาเนี่ย
พันสามสิบเก้าไร่ ซึ่งซึ่งออกมาทั้งหมดเจ็ดแปลงด้วยกัน
แล้วก็ไล่เรียงมามีทั้งแบบที่เป็นป่าถาวร
มีทั้งแบบที่เป็นป่าสงวนคือก็เข้ารักษณะใกล้เคียงกับที่คุณปรินาโดน
ที่สอบประกอบด้วยนะ ที่สปกรตั้งหกร้อยกว่าไร่นะ
ซึ่งตรงนี้ที่ของคุณทวีเนี่ยเดี๋ยวต้องดูความชัดเจนของสอบประกอบ
สปกจะว่าอย่างไร อันนี้สปกยังเงียบอยู่นะ
มีอยู่สองแปลงที่ที่คุณวีระพูดถึงนะคะว่าอยู่ในเขตพื้นที่ปฏิรูปเพื่อการเกษตรพื้นที่สปกนะคะ
รวมสองแปลงที่ว่าคือหกร้อยสี่สิบหกไร่กว่านะคะ
ซึ่งเอ๊ะเดี๋ยวคือที่คุณวีระบอกเนี่ยคือมันมีป่าสงวนป่าไม้ถาวร
แล้วก็มีเขตสอบประกอบเท่ากับว่า มันก็ทับลงไปสอบประกอบก็ทับลงไปในเขตป่าสงวน
คือของคุณปรินาป่าไม้เดินหน้าถูกแล้วใช่ไหมคะส่วนอันนี้จะต้องเป็นป่าไม้และสปก.
ใช่ไหมคะของคุณทวีอะ ครับ แต่จริงๆก็คือหน้าที่ของป่าไม้เนี่ยดำเนินคดี
แล้วเขาก็ดำเนินคดีแล้วในส่วนของเขาแต่ในส่วนของสปกรเนี่ยนะครับ
ป่าไม้เนี่ยเขาก็จะรอดูที่ว่าสปกเนี่ยจะดำเนินการอย่างไร
จะดำเนินการเหมือนกับ กรณี ฝั่งปารีนาไหมก็คือว่าถ้า คืนจะจบหรือยังไง
แต่ถ้าคืนจบแบบนั้นนะป่าไม้เขาก็เล่นงานต่อเลย
เออเดี๋ยวตกลงเรื่องเรื่องประเด็นว่าคืนแล้วจบนี่ยังอยู่ไหมค

ก็นี่ก็ยังรอดูทั้งฝั่งสวนพึ่งเขายังรออยู่ไงว่าเพราะ
เพราะสอปกรทำเงียบทำมึนทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้

ของทวีไง ฟัง สวนพึ่งของคุณ พ่อ
แต่ของคุณปรินานี่ไม่ไม่เข้ารักษณะคืนแล้วจบเลยแล้วนะคะ

ที่มันคืนแล้วจบนี่ก็คือธรรมนัสพูด
ค่ะค่ะรัฐมนตรีช่วยพูด

คืออย่างนี้ ผู้ครอบครองเนี่ยเป็นรายเดียวกันก่อน
ก่อนหลังมีพระกิติกาปฏิรูปที่ดินเนี่ย

ลายหลังก็เจ้าเดียวเพราะนั้นป่าไม้เป็นผู้ดำเนินการเจ้าเดียวเลย
กรณี หกร้อยหกสิบห้า ไร่ที่กรมป่าไม้ไปวัดเนี่ย
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยสปกรเป็นผู้ลงวัดหกร้อยแปดสิบสองไร่เนี่ย

หลังจากที่ชัดเจนว่ากรมป่าไม้เป็นผู้ดำเนินการป่าไม้

อันนี้ถือว่าผู้กระทำความผิดคือรายเดียว
คุณปรินาเขาก็เป็นผู้ดำเนินการทั้งสอบประกอบทั้งป่าไม้
เนื้อที่มันทับกันแต่คนละช่วงเวลา
เพราะฉะนั้นที่ใหม่พันกว่าไร่ที่คุณว่าไปดำเนินการเนี่ย
อันนี้ต้องดูรายละเอียดว่าใครเจ้าของ
เช่นเอกสารบ่อจระเข้ขออนุญาตไหมลงค้าไม้ไม่ลงและไปดูนี้
เพราะฉะนั้นผู้ครอบครองคือรายนี้
ถ้าลูกไปอ้างพ่อสมมุตินะ

เหมือนคุณปรินาเนี่ยไปอ้างว่ารับมาจากพ่อ
พ่อก็โดนไปด้วยเท่ากัน

คุณย้อนไปถึงสมัยกรุงศรีอยุธยาไล่กันมา

และลายสุดท้ายเนี่ยถ้าหาไม่ได้เขาถือเป็นผู้บุกลุก

แต่ของคุณทวีเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าจะบอกว่าของใคร

คือที่ตรงนี้มันปากเปล่าเข้าใจไหมล่ะ
เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนเนี่ย
จะต้องหาหลักฐานว่าของใคร
คุณวีระก็บอกว่าของคุณทวี อ่า

จะว่าใครก็ว่ากันไปตรงนี้ของใครก็ว่าไป
แต่ฟาร์มจราเข้เนี่ยมันเป็นชื่อของลูก

เป็นคนขออนุญาตเลี้ยงฟาร์มจราเข้
เพราะฉะนั้น แสดงพื้นที่นี้จะต้องเป็นของลูก

ยึดถือครอบครองที่ดินบริเวณนี้แล้ว

ดิฉันจะคุยของคุณลูกหรือของคุณพ่อก่อนดีคะวันนี้

เอ๊ะคุณวีระหรือว่า เท่ากับ ว่าเป็น จะจะดูใบ อนุญาตไหมนี่นี่

พี่ชายของคุณปรินา
อันนี้ใบอนุญาตให้มีครอบครองสัตว์ป่าคุ้มครอง

แต่คนที่ขอให้มีฟาร์มจราเข้

ลูกชาย ก็พี่ชาย ลูกชาย

แต่ว่าข้างในคนที่ไปขอเป็นลูกอีกคนนึง

ก็ปรินาตอนหลังไปขอ
ฟาร์มประสุทธิ์ในชื่อปารีนา

เอ๊ะมันมันแยกกันไหมคะ เวลามีมีเรื่อง คืออย่างนี้

แต่คุณวนามาครอบครองเป็นเจ้าของต่อไปเรื่อย
ทำธุรกิจบนที่ผิดกฎหมายไปเรื่อย ค่ะ
เป็นชื่อของลูกลูกไปขอทำฟาร์มจระเข้มาแต่ พ่อเป็นคนควบคุมเนี่ยถ้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยฟาร์ม จระเข้
จระเข้พ่อก็โดนความผิดด้วย คือถ้าคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงให้นะคะของคุณปรินาเดี๋ยวขอแปะไว้ก่อนนะคะหกร้อยกว่าไร่แต่อันนี้ที่เรามาบอกว่ามันมันมีข่าวที่กรณีการตรวจสอบที่ดินของคุณทวีไกรคุปคุณ
พ่อคุณปรินาด้วยเนี่ยนะคะเจ็ดแปลงที่ว่าเนี่ยมันมันเข้ารักษณะการใช้พื้นที่ในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำเป็นทางสัญจร
มีที่เก็บน้ำนะคะหรือที่พูดถึงก็คือฟาร์มจราเข้มีทุ่งเลี้ยงสัตว์นะคะ
มีโรงเลื่อยเถื่อน ค่ะ นะแล้วก็มีทุ่งเลี้ยงสัตว์แล้วก็เลี้ยงวัวอยู่ประมาณ
เขาว่าประมาณ สี่ร้อย ตัว ในวันที่เราไปตรวจวันที่ สิบสอง กุมภาเนี่ยนะครับเออ อืม ค่ะ
กุมภานี้มามาทางหลังบัวก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ
วันที่หกถ้าจำไม่ผิดนะวันที่หกเนี่ยที่เข้าไปที่สวนพึ่งเนี่ย นะครับ
เราเจอวัวแต่ไม่เจอคนเลี้ยงวัวนี่ถูกต้อนเข้าคอกหมดเลย
แต่ก่อนหน้าที่เราไปเขาบอกตอนเช้าวัวก็ยังเดินถูกปล่อยให้เดินกินย่า
แต่ก่อนที่เราจะไปเนี่ยก็ถูกต้อนเข้าคอก
เท่าที่ตำรวจประมาณด้วยสายตาเขาว่าน่าจะประมาณ สาม สี่ร้อย ตัวครับ

จริงมันมีคนดูแลแต่คน หมายถึงว่าไม่เจอเลยไม่เจอสักคน
หลบพอพวกเราเข้าตำรวจเข้าเนี่ยนะ
หลบหายไปหมดใครจะอยู่แล้วอยู่ก็โดนจับมา
คือเจ้าของลูกชายต้องโดนเรียกมาด้วย
เพราะว่าเวลาไปขออย่างเช่นฟาร์มเนี่ยเป็นเจ้าของฟาร์มใช่ไหมคะส่วนการ
มีชื่อเป็นคนขอ ส่วนเจ้าของที่ดิน
มันมีความหมายโดยโดยกฎหมายมันเองเลยไหมคะ
อัตโนมัติคุณมาทำฟาร์มจราเข้ในที่ป่าสงวนแห่งชาติในพี่ผิดกฎหมาย
เท่ากับคุณครอบครองครอบครองที่คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะครอบครอง
ก็ข้อหาพวกเหมือนคุณปรินาลงเป็ดลงไก่
คุณมาครอบครองที่ผิดกฎหมายก็อันเดียวกัน

อันนี้นี่จะโดนด้วยผมไม่รู้ใครอนุญาตนะคุณ
ผมไม่รู้หน่วยไหนไม่รู้อนุมัติต้องไปดู
คุณผู้ชมคะในส่วนของหนังสือตอบกลับ

ก็เป็นที่ชัดเจนตามที่เราสรุปความไว้ให้นะคะ
ก็คือว่าไปในทางเดียวกันเพราะว่ามันมีแนวทางการตัดสินคดีอยู่แล้วนะคะแล้วก็คนที่ไปแจ้งความเนี่ยนะคะก็คือกรมป่าไม้อันนี้พูดถึงที่ดินของคุณปรินาส่วนของคุณทวีไกรคุปจริงๆข่าวออกมาก่อนของคุณปรินานะคะ
ก็พันกว่าไร่ที่ว่านี้เนี่ยก็น่าสนใจว่าตกลงแล้วมัน
มันจะมีผลอะไรต่อตัวคุณปรินา
หรือไปผัวพันอะไรกับอีกหกร้อยกว่าไร่หรือเปล่า
แต่ดิฉันยังงงอยู่ว่าตกลงแล้วตามที่หนังสือแจ้งปปช.
ที่ตกลงพันกว่าไร่ตกลงมันเหลือแค่หกร้อยไร่จริงหรือนะคะ
คุณผู้ชมสี่สิบกว่าไร่ก่อนหน้านี้ตั้งแต่รอบแรกเลยนะคะ
ก่อนที่จะปีใหม่เนี่ยตอนนั้นสี่สิบกว่าไร่ที่ว่า
ทั้งป่าไม้ทั้งป่าสงวนรวมกันสี่สิบหกไร่กว่า
เนี่ยนะคะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งรอบที่ยังนับอยู่นะคะ
ของคุณปรินาเดี๋ยวขอพักสักครู่ในระหว่างนี้
ลองพยายามติดต่อทนายความอีกครั้ง

นะครับสปกรอำเภอก็ดีเนี่ยเอกสารไม่มีหายหมดเลยนะครับ
เราก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นข้อที่จริงที่สปกได้มา
หรือทางป่าไม้ได้มาเนี่ยได้มาได้ยังไงขนาด
เราไปขอดูต้นคั่วนะครับไปขอคุยกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
ที่เดินสำรวจที่ดินสอบประกอบในพื้นที่ของรางบัวเนี่ย
ก็ยังไม่ปรากฏฉะนั้นถ้า มีเอกสารเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยนะครับ
ทางเราก็จะชี้แจงอีกทีหนึ่ง ขออนุญาตนะครับที่การชี้แจงเนี่ย
อาจจะไม่ใช่เป็นการชี้แจงเรื่องการตอบโต้สิ่งที่คนอื่นเขาพูด
แต่ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าทีมทนายที่พรรคพลังประชารัฐส่งมาให้ดูแลสสปรินาเนี่ย
เรามีแนวคิดอย่างเดียวว่าทำยังไงก็ได้ว่าให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏ
แล้วสู้ทางต่อสู้ทางคดีไม่ได้ตอบโต้ทางสังคมนะครับ
คำว่าช่องทางในการต่อสู้คดีเนี่ย เรายังไม่เห็นเพราะเรายังไม่รู้เลยว่า
เขาจะแจ้งความดำเนินคดีกับเราในประเด็นไหนนะครับ แต่เพียงแต่ว่าเราต้องได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดในคดีนะครับ
เราก็ส่งทีมทนายเนี่ยนะครับลงไปสอบถามข้อที่จริงกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน
กับชาวบ้านที่เขาได้โฉนดว่าเดิมทีเดียวเนี่ยที่เขาได้โฉนดมาเนี่ย
ได้มายังไงนะครับให้ให้ข้อได้จริง
ตรงนี้เราก็เก็บไว้ซึ่งเราก็ไม่บอกว่าเราไปสอบใครบ้าง
สายล่าสุดเมื่อสักครู่นี้นะคะทางโปรดิวเซอร์ได้ติดต่อทางทนายทศพลไปนะคะ
ก็ยังปฏิเสธว่ายังไม่ให้สัมภาษณ์ตอนนี้นะคะอะไม่เป็นไรค่ะ
ตอนนั้นเป็นเป็นเสียงที่ที่พูดที่สภาซึ่งเก่าแล้วนะคะตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ
เรียนขอย้อนกลับไปถ้าคุณผู้ชมจำข่าวนี้ได้
ข่าวนี้เกิดจากการตรวจสอบของคุณเรืองไกรนะคะ
เพราะว่าไปดูบัญชีแล้วมันมีที่ดินห้าสิบแปดแปลง
แล้วก็รวมออกมาเป็นที่ดินทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่
อันนี้ตัวเลขแบบพูดรวมนะคะแบบถ้วน
แล้วก็มีการทวงถามว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ไร่เนี่ย
พอไปเทียบดูแล้วเนี่ยนะคะก็ไปเกี่ยวกับเอกสารการจ่าย
ภาษีที่ดินภาษีบำรุงท้องที่ต่างนานาเนี่ยนะคะ

รอบแรกมันเกิดก่อนปีใหม่นะคะคุณผู้ชมที่เข้าไป
แล้วก็จังหวะแรกเลยที่กรมป่าไม้ไปแจ้งความ
มันเป็นสองลักษณะค่ะคือผิดกฎหมายป่าสงวน
กับผิดกฎหมายป่าไม้รวมแล้วเนี่ยนะคะสี่สิบเอ็ดกว่ากับสี่กว่า
รวมแล้วอยู่ที่บุกลุกสี่สิบหกไร่กว่านะคะ
อันนี้เป็นขยักที่สองหลังจากมีเอกสารตอบกลับมา
ของคณะกรรมการกฤษฎีกานะคะที่มีการส่งไปถามว่า
ตกลงลักษณะพื้นที่แบบนี้นะคะคือว่าจริงให้สอบประกอบมา
จัดสรรพื้นที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำตกลงเป็น
หน้าที่ของใครใครต้องเป็นคนจัดการนะคะใช้กฎหมายฉบับไหน
ซึ่งก็ตอบมาอย่างที่ทั้งสองท่านแขกรับเชิญเราบอกไป
ทีนี้เรียนขอกลับมาในรายละเอียด เอาของคุณปารีนาก่อน
ของคุณปรินาที่โดนแจ้งความล่าสุดคือหกร้อยหกสิบห้าไร่กว่านะคะ
คุณผู้ชมซึ่ง ทำไมเขาต้องแบ่งเป็นแปลงที่๑
คนนี้ไปแจ้งความแปลงที่สองคนนี้ไปแจ้งความ
แปลงที่สามนี้ไปแจ้งความทำไมแบบป่าไม้ไปคนเดียวรวดเดียว
คดีเดียวไปเลยไม่ได้หรอคะทำไมจะต้องแบ่งคนนั้นไป
เพราะป่าสงวนมันมีสอบประกอบไปทับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ค่ะ
ที่สอบประกอบด้วยเพราะฉะนั้นเขาต้องไปรังวัดใหม่
สวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ยสวัสดีแล้วเนี่ย

ลงบอกไว้เนี่ยก็คือว่าคือคือห้าสี่อะค่ะคุณผู้ชมที่เราพูดถึงตัวห้าสี่เป็นเป็นก่อนห้าสี่กับหลังห้าสี่เพราะว่าห้าสี่เนี่ยคือต้องปฏิรูปที่ดินถูกไหมคะ หมายถึงว่าคืออะคือเพราะห้าสี่เนี่ยมันมีตัวเอกสารออกมาว่าอะหลังจากเนี้ยต้องปฏิรูปที่ดิน หลังหลัง
ที่เป็นมติคอลโมเลยว่าเวลาเข้าไปจับกลุ่มเนี่ย
คุณจะต้องดำเนินคดีทุกตัวบทมาตรา
ไม่งั้นผู้ดำเนินการจะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่งห้าเจ็ด
อันนี้อธิบดีกรมป่าไม้ก็ถึงลอกครบทุกมาตรา
พรบมาตราที่ดินมาตราเก้าพรบสิ่งแวดล้อมมาตราเจ็ดเขาล่อเต็มครบ
คือหมายความว่าลักษณะที่มีอาคารมีลักษณะการทำประสูสัตว
มีลักษณะการทำฟาร์มไก่มีสาธารณูปโภคมีน้ำมีไฟ
อันนี้หน่วยงานราชการหรือว่าข้าราชการต้องโดนด้วยป่ะคะ
คืออย่างนี้ที่จะโดนเนี่ยไฟฟ้า
ตัวอาคารไปขออาคารก่อสร้างไม่ต้องพูดถึง
คุณจะสร้างอะไรมันผิดหมดถึงขออนุญาตมาคุณก็ผิด

ไฟฟ้านี่ก็เดินเข้าไปโดนทะเลอร์ทะล่าไม่ได้ขออนุญาตก็ผิด

คุณซัดมีกี่ช่วงเปลี่ยนแปลงหม้อไฟฟ้าเนี่ยเปลี่ยนช่วงมา สามสี่ ช่วง
ก็ต้องไล่ปีกระทงกระทงกระทงตามกระทงนั้น
วันนี้คุณปรินาไม่มาชี้เป็นแปลงนะ ห้าสิบแปดแปลงอะ
ถ้าชี้มาก็โดนเป็นกระทงผมบอกไม่มาไง
เดี๋ยวเรียนต้องถามท่านไหนดีคะ
ว่าตกลงตกลง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าไร่เนี่ยมัน

พันเจ็ดเพราะเนี่ยที่เราบวกกันมันก็อยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยไร่อะ
แล้วมันหายไปไหนตั้งตั้งพันนะคะ
คืออย่างนี้ ถ้าปารินาไปบอกว่าตัวเองเข้าใจผิดเนี่ยนะ
การไปแจ้งปปชเขาถือว่าพอคุณแจ้งเสร็จแล้ว
คุณพ้นเขาจะมีระยะเวลาที่ให้คุณแก้ไข
ถ้าเกินระยะเวลาที่จะให้แก้ไข
เขาถือว่าคุณยืนยันแล้วนะ คุณจะกลับไปกลับมาอย่างนี้
มันก็มีพิรุธแล้ว นะคุณเป็นคนแจ้งเองนะ
คุณเป็นคนเซ็นนะและที่สำคัญเนี่ย ปารีณานี่มีหมายเหตุนะ
ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คุณปารีณาได้ไปเขียนหมายเหตุเอาไว้ใน
ในการแจ้งบัญชีทรัพย์สินด้วยนะ เขียนหมายเหตุไว้ข้างล่างเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยในการแจ้งเนี่ย
เนี่ยนะครับ อะไรเนี่ยเอกสารประกอบชุดเดิมกับตำแหน่ง
สอสอ เนี่ยอะไรอะ เนี่ยนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหม
เธอมีหมายเหตุเอาไว้เองเป็นลายมือเธอเองด้วย เป็นเขียนมือค่ะ
เนี่ยนะครับอย่างนี้มีไหมอ่านชัดไหมถ้าของของอันนั้นเนี่ย
อันนี้มันจะไม่ค่อยชัด นะครับแต่อันเนี้ยเนี่ยนี่แหละคือ
การแจ้งบัญชีต่อปปชคือตรงนี้มันยืนยันชัดว่าโอ้โห
ถ้าบอกคุณปารีนาเนี่ยเธอไม่รู้เรื่องได้ยังไงเนี่ยนะ
เธอเป็นคนแจ้งเองนะ พันเจ็ดร้อยไร่เนี่ย คือดิฉันไม่แน่ใจว่าตกลงแล้วนะ
ตอนนี้เอาเฉพาะของคุณปรินายังไม่รวมของเรื่องคุณทวีนะคะของคุณปรินาตกลงเนี่ย
มันบวกสองรอบคือรอบก่อนปีใหม่สี่สิบกว่าไร่กับตอนนี้
มันก็จะอยู่ประมาณสักเจ็ดร้อยกว่ากว่าเพราะแล้วถ้าย้อนกลับไปเทียบกับของปปชมันหายไปเป็นพันเลยนะคะ
เอาเป็นว่าผมมีหลักฐานแต่เขาไม่ให้ผมเปิดเผยตอนนี้
เขาเขานี่ใครแล้วคุณวีระจะเปิดเผยตอนไหนคะ?
เอาสารสิ อ๋อคือแสดงว่ามันยังเป็นตัวเลข หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่อยู่เหรอคะ
ผมก็ยังต้องเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าเอกสารนี้มันเป็นเอกสารของป่าไม้

อ้าวทำไมไม่เห็นป่าไม้ให้ข่าวเลยคะ
ก็ได้ข่าวมาก็เนี่ยสองรอบสี่สิบกว่าไร่กับหกร้อยกว่าไร่

เรายังไม่จำเป็นต้องมา พูดทั้งหมดตอนนี้ นะ ก็เข้าศาลสิ บางเรื่องเนี่ยมันต้องเอาไปสู้กันในศาลนะ อ๋อ ยังไม่ จำเป็นต้องรู้อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าอ๋อ คือ อะงั้นนี่ฉันถามอย่างนี้
ยังไม่ได้อันตรฐานแวบไปพันไล่ไม่ใช่ ผมเชื่ออย่างนั้น ผมเชื่ออย่างนั้น เพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณปารินาเธอก็เป็นคนยืนยันตอนแจ้งบัญชี

ยังจะต้องเป็นหน้าที่ของกรมป่าไม้
หรือว่าเป็นของปปชคะที่จะต้องไปหาว่า
ไม่ใช่ ปปช เออเออเอ๊ะตกลงอีกพันไร่เนี่ย มันมันอยู่ไหนหนอ
เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้วกัน
เป็นเรื่องของพนักงานสอบสวนแล้วกัน

หัวหน้าพักรักผืนป่าค่ะ
ท่านลงค่ะอีกพันหนึ่งนี่ต้องตรวจสอบไหมล่ะคะ
อันนี้ที่ฉันเอาทั้งมุมคนเคยจับคนลุกนะคะ

ที่เนี่ยมันกว้างเป็นพันๆไร่เนี่ย
จะทำรั้วรอบขอบทุงขอบชิดแต่คงไม่มีโอกาสหรอก
การที่เป็นเจ้าที่ป่าไม้ผมก็เคยจับประสบการณ์อย่างนี้มาเนี่ย
การที่มันห่างไกลเป็นระยะระยะเนี่ยถึงเวลาเนี่ย

ครอบครองเนี่ยฟังเขาเล่าว่าฟังเขาเล่าว่า
แต่อย่างไอ้หกร้อยกว่าไร่เนี่ยมันชัดเจนว่ามันมีสิ่งก่อสร้าง
มีระบุสถานที่บริเวณใกล้เคียง

แต่ส่วนพันกว่าไร่เนี่ยมันอยู่ขอบออกไป
แต่มารวมกับปั๊บประมาณพันเจ็ดพอดีเนี่ย
คุณวีระเขาก็ไปตามอีกพันไร่
เอาไปเจอบ่อจอราเข้อย่างนี้
ที่จะมัดแน่นคือบ่อจระเข้ไง
ถ้าวันนี้ไม่มีบ่อจราเข้นะหาเจ้าของลำบากเหมือนกัน
บ่อจระเข้เป็นตัวมัดว่าเป็นชื่อใคร
ใครเลี้ยง ไปขออนุญาตจากใคร

เอ๊ะเดี๋ยวนะคะ

เอิญว่าของคุณทวีมันพันนิดพอดี

ดิฉันกำลังจะหมายความว่าโดยโดยในพื้นที่นะครับ
พันกว่าของคุณทวีที่พูดถึงในข่าว

คนละที่ก็บอกคนละฝั่งเขาเลย
ว่างั้นแสดงว่าอีกพันที่หายไปจากบัญชีทรัพย์สินของคุณปรินาเนี่ย

ก็ยังอยู่ตรงนั้นนะ

เป็นอย่างนี้นะ

เพราะยังไงมันยังไงมันจะถูกเปิดในชั้นศาลถูกไหมคะ

ทีนี้เรียนขอกลับมาก่อนจะพักนิดเดียวค่ะ

อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องปปชอะไรใดทั้งสิ้น
เพราะว่าท่านไม่ได้มีตำแหน่งอะไรใดนะตอนนี้ถูกไหมคะ
แต่ว่าก็ดำเนินคดีไปในแง่ของ
ก็เป็นหน้าที่พนักงานสอบสวนถูกไหมคะ

สมมุตินะคะสมมุติว่าถ้าพิสูจน์แล้ว

หรือจะเป็นในน้ำลูกชายหรือใดก็แล้วแต่
สมมุติว่าผิด
ก็ก็ลื้อถอนตามปกติ
หรือว่ามีผลทางอาญาด้วยคะ

ต้องหาให้ได้ผู้ครอบครองเนี่ยคือใคร

เขาก็ดำเนินคดีคนนี้เป็นเจ้าของแต่ลูกอ้างว่าพ่อให้ พ่อก็โดนไปด้วย

ตกลงแล้วไม่ว่าจะเป็นคุณทวีไกรคุบหรือว่าคุณปรินาก็แล้ว
แต่ในกรณีที่ดินที่ต้องถูกพิสูจน์เนี่ยนะคะ
มันมีเอกสารอื่นนอกเหนือจากภาษีบำรุงท้องที่ไหมคะ
ก็ต้องเอามาแสดง อันนั้นอันนั้นก็ยิ่งชัด มันก็มีอยู่แล้ว

มีชื่อคนเสียภาษีชัดเลยที่อบต
ตอนนี้ก็แบบพทบห้าอีกละ

แม่อยากจะค้นแฟมคุณวีระเหลือเกิน

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเอาถึงตอนสรุปไปก่อนกันแล้วกันนะคะ
ขออนุญาตเพราะว่าอาจจะยังไม่ได้สัมภาษณ์คุณปรินา

เดี๋ยวลองสรุปดูว่าถ้ามันออกมาแบบนี้แล้วถูกพิสูจน์จริง
คำถามคือว่าในความเป็นสอสอของคุณปรินาแล้วเป็นสอสอพักใหญ่
สอสอพักรัฐบาลคำถามคือมันมีบทสรุปอะไรที่มันน่าจะออกได้บ้าง หนึ่ง สอง สาม
หรือมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้านับตั้งแต่การเปิดประเด็นเรื่องของการตรวจสอบที่ดินของคุณปรินา

เฉพาะของตัวคุณปรินาในฐานะสสซึ่งแจ้งบัญชีทรัพย์สินให้กับปปชเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นก็เราจะเห็นได้ว่าทางรัฐมนตรีธรรมนัฐนะคะ

ตอบคำถามแล้วก็เป็นการเป็นการตอบในในมุมที่เรียนสรุปความนะคะ
เป็นการตอบในมุมที่ว่าคุณปรินาเนี่ยถ้าคืนที่ก็คือจบนะคะ

แต่ทีนี้เมื่อมาถึงณตอนนี้นะคะ
คือเป็นพื้นที่ซึ่งจริงแล้วต้องจัดสอบประกอบแล้วล่ะ
แต่ว่ายังก็เลยนะตอนนี้เป็นกลมป่าไม้
พอเป็นกรมป่าไม้เนี่ยก็จะใช้กฎหมายป่าไม้เรียนเข้าใจถูกใช่ไหมคะ
ก็จะมีโทษอาญาซึ่งถ้าผิดเท่ากับว่ามีโทษจำคุกด้วยใช่ไหมคะ
แล้วก็จะมีการฟ้องแพ่งในการเข้าไปทำให้พื้นที่สิ่งแวดล้อมเสียหาย
คำถามคือเรียนถามคนในสภาก่อน
ในสภาเขามีการประเมินกันไหมคะท่านดำรงว่า มันมันออกทางอื่นได้อีกไหม
มันออกทางไหนได้อีกไหม
คือก็มีคุยกันนะพวกสสเสริญพงศภาเนี่ยนะ

บอกเรื่องนี้นะไม่มีใครช่วยกันได้หรอก
ได้แค่ยาหอม ผลสุดท้ายก็ติดคุกถ้าเข้าถึงศาลนะ
และองค์กรใดแล้วแต่ที่ไปสั่งไม่ฟ้องเรื่องนี้นะ
ทำให้หลุดคดีไปองค์กรผมเชื่อประเทศไทยอยู่กันไม่ได้แล้ว
เพราะสังคมทั่วประเทศเขาจับตามองจ้อง
เพราะและการปกครองอนาคตกรมป่าไม้จะจับใครไม่ได้เลย
การบุกลุกป่าทั้งประเทศจะใช้นอมินีกันงี้
แล้วก็สั่งไม่ฟ้องกันอย่างนี้นะก็เจ๊งหมด
ตาสีตาสาอีกสี่หมื่นกว่าคดีที่ติดคุกติดตารางกันมาสี่
ปีจะทำยังไง ที่เขาติดคุกมา
เขาจะไปเรียกค่าเสียหายจากใคร
มันไม่ได้ฮะมันต้องเป็นบรรทัศน์ของประเทศ
มันเห็นกันตามตาอย่างนี้จะไปทำยังไงอะ
คือกฎหมายป่าสงวนป่าแปดสี่บุกลุกไหมบุกลุกไหมบุกลุก
บุกรุกแล้วเป็นไงผิดไหมมาตราไหนติดคุกเท่าไหร่
มันไม่มีไม่ขมุกขมัวไปลักของยิงคนยิงตายขมุกขมัว
ใช่ไม่ใช่พยานอย่างนี้มันชัดเจนแผนที่

มีภาคกิจการมีกฎกระทรวงไงก็อยู่อย่างนั้น

คือที่เรียนถาม ท่านดำรงเพราะว่าเห็นตอนแรก
พอเปิดข่าวประเด็นนี้มาก็ ดูสบายอะค่ะ
ไม่ได้น่ากังวลอะไรใจไม่น่ากังวลอะไร

คือคุณปรินาเนี่ยผมดูวันให้สัมภาษณ์ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วผมก็
แล้วรายการหนึ่งตอนเช้าผมดู
ว่าที่ป่าสงวนเสื่อมโทรมเนี่ยใครเข้าไปทำกินได้เขามีสิทธิ์เข้าไป
เป็นสอสอด้วยกันให้เกียรติกันประธานสภา

แต่อาจจะพูดอาจจะไม่รู้ข้อกฎหมายหรืออะไรก็แล้วแต่

ตนาบริสุทธิ์พูดหรืออะไรก็เราไม่รู้
อันนี้ไปว่ากันในในในศาลในข้อกฎหมาย
คดีแบบนี้เนี่ยนะคะพอแยกออกมาเป็นแปลงมัน
แปลงใครแปลงมันคดีไหนคดีนั้นใช่ไหมคะ
หรือว่าเวลาทำคดีคือรวบรวบทุกอันมาเป็นคดีเดียว

คือเป็นแปลงเนี่ยมันก็เสียเวลา
เจ้าที่ป่าไม้เวลาเขาทำเนี่ยถ้ารวบมันก็
คือขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ผู้ที่มาให้การพนักงานสอบสวน

คนละพื้นที่คนละพื้นที่คนละพื้นที่
แต่เขาไม่มาให้การเนี่ยเขาถึงรวบรวมเป็นแปลงใหญ่
นี่ไงล่ะ เพราะเขาไม่มายอมให้การไง
ก็ต้องดูถึงพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
หกร้อยหกสิบห้าไร่หรือไง หกร้อยใช่ค่ะ
นี่แหละว่าเขาจะมาชี้เป็นแปลงแปลงแปลงแปลง
ตามพทบห้า ห้าสิบแปดแปลงไหม
แต่ถ้าถึงขนาดมีการแจ้งความดำเนินคดีกันแล้ว

แล้วแต่ว่าจะให้การยังไงด้วย เขามีสิทธิ์จะให้การไง

ถามบวกเข้าไปถึงกรณีของคุณทวีไกรคุบค่ะ

มันก็ชัดอยู่แล้ว นะ ทำไมจะไม่ชัดมันมีก็มีสิ่งปลูกสร้าง
มีบ้านหลังใหญ่ต้องสองหลังมีโรงเลื่อยมีบ่อจราเข้
มีฟาร์มอะไรมีคอกวัวใหญ่โตโมโหลานนะ
คอกวัวก็ไม่ใช่คอกโล้นนะคอกมีหลังคานะ ลักษณะการ
มี อะไรอะแท้งน้ำบาดาลใหญ่โตสูงหลายสิบเมตร ค่ะ
ทั้งหมด สิบ ถ้าจำไม่ผิดสิบสามแท้ง อืมเห็นไหม มันทนโทษอยู่
นะคือการดำเนินคดีของของคุณทวีไกรคุบนะคะกับ
การดำเนินคดีของคุณปรินาเนี่ยมันมันเป็นลักษณะเดียวกัน
เพราะว่าคุณปรินามีสภาพเป็นสถานะสอสออยู่
มันจะมันจะเหมือนกัน ไม่เหมือนกันค่ะคุณทวีตอนนี้เป็น
เหมือนบุคคลธรรมดา ถูก เรียกถูกหมายเรียกได้ทันที ประชาชน
เลยไม่มีเอกสิทธิ์อะไรเลยนะครับถูกหมายเรียกมา
ถูกมาพบพนักงานสอบสวนปั๊บพนักงานสอบสวนก็แจ้งข้อ
กล่าวหาจะ ปฏิเสธหรือจะยอมรับ เราจะสู้คดีจะขอ
ประกันตัวก็ประกันไป นะครับแล้วก็คดีก็ดำเนินการ ค่ะ
ไป นะครับพอคดีเข้าสู่กระบวนการจะไปอัยการก็ถูก ค่ะ
ส่งตัวอายการ นะครับอยู่ในการดูแลของอายการเสร็จแล้ว
อายการถ้ามีความเห็นว่าสั่งฟ้องก็ส่งสารคดีก็เข้า
สู่ศาล นะครับก็คงจะไปเร็วแต่กรณีคุณปารีณาเนี่ยใน
เมื่อถ้ามีการใช้เอกสิทธิ์นะครับ ก็ต้องดูนะแต่ถ้านอก
สมัยประชุมเนี่ยเขาก็เรียกเลยแหละทำไมมาเขาก็ออก
หมายจับอะ ที่คุณวีระพูดว่าอีกประมาณพันไร่ที่มัน
หายไปจากบัญชีการแจ้งปปชของคุณปรินาเนี่ยนะคะคือ
คือคุณวีระอยู่ในรายชื่อของคนที่ต้องได้ขึ้นศาลไป
เป็นแบบ แน่นอนทั้งสองคดีเนี่ยเพราะผมดำเนินคดี
ทั้งสองคดีเนี่ยทั้ง อ๋อตัวคุณวีระแจ้งในฐานะตัวเองด้วย
ก่อนผมแจ้งก่อนป่าไม้เสียอีกนะครับ แล้วจะแล้ว
จะรวมกันไหมคะหรือยังไงคะ ไม่มันจะไปรวมกันได้มันคนละมันมันไม่รวม นะ ค่ะ
ของป่าไม้วีระสมความคิดก็คืออีกอันหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ นะเขาแยกแต่อันนี้เราไม่รู้นะว่าแต่ในที่สุด อ่า
เวลาการสั่งฟ้องเนี่ยเขาจะรวมไหม นะเพราะว่าหนึ่งเอ่อ ค่ะ
ผู้ต้องหามันคนเดียวกันนะ แต่คนแจ้งมันคนละคนอย่า ค่ะ
ลืม ถึงแม้คดีจอมบึงเนี่ยป่าไม้ก็แจ้งปารีณา ค่ะ
ผมก็แจ้งปารีนาแต่ผมกับป่าม้าเนี่ยคนละคนนะ
อ่าค่ะเดี๋ยวไว้ดูค่ะเพราะว่าจริงแล้วเอกสารที่ที่คุณ
วีระมีถ้าขึ้นศาลอันนี้น่าจะเป็นเอกสารที่ตกลงจะ
ให้ข้อสรุปได้ด้วยซ้ำมั้งคะว่าตกลงอีกพันไร่
สารราชการนั่นแหละ อะได้ค่ะงั้นดิฉันรอไม่ป่าไม้ก็
คุณวีระก็แล้วกันนะคะยังไงวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับ
คดีวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะบอกไว้ล่วงหน้านะคะ
เริ่มต้นวันที่สองมีนาคมนะคะเดือนหน้าเราจะย้ายไปอยู่
ช่องเดิมนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าย้ายไปตอนสี่โมงครึ่งค่ะเริ่ม
วันที่สองมีนาคมเป็นวันแรกนะคะที่ฉันจะเตือนไป
ตลอดสองสัปดาห์นี้ค่ะคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ